ไปดูที่สมุทรปราการกันบ้างครับเพื่อนร่วมวงเล่าใช้หินเนี่ยทุบหัวเพื่อน
จนตาย หลังจากนั้นก็หายไปเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บางพลีที่สมุทรปราการครับ ค่ะ
ห้องพักห้องเช่าตรงจุดนี้จะจริงแล้วจะมีสองชั้นนะครับ
พบศพนายคำในอายุห้าสิบสองเป็นชาวยโสธรครับนอนตายอยู่ในห้องพัก
สภาพโดนตีด้วยของแข็งเข้าที่หน้าผากขมับข้างซ้ายที่หัวบริเวณด้านหลัง
และเบ้าตาซ้ายมีรอยช้ำคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
หลังจากพบศพตำรวจก็เชิญนายชัยยุทธ
ซึ่งเป็นเพื่อนผู้ตายและพักอยู่ที่เดียวกันมาสอบปากคำครับ
นายชัยยุทธเนี่ยพอมาถึงปั๊บ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไหนคุณถอดแว่นหน่อยสิ

อุ้ยตาไปโดนอะไรมาหน้าผากไปโดนอะไร มาเนี่ย เออ โอ้ ช้ำเลยอะ
มีแผลที่เบ้าตาข้างซ้ายมีแผลถลอกที่หน้าผาก
มีแผลแตกที่หลังใบหูข้างซ้ายด้วยแปลกนะ

ถามถามถามถามจนนายชายุทธบอกว่า
แผลที่เกิดเนี่ยครับถูกในบอย
ในบอยนี่ก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันในวงเล่าอะแหละฮะ

บอยเนี่ยเดิมทีเขารู้จักกับคนตายแล้วเขาชกต่อยกัน
จังหวะที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าห้องพัก
ผมเข้าไปห้ามแต่ถูกในบอยชกและทำร้ายร่างกาย
จากนั้นบอยก็หนีไปช่วงตีห้า
ก่อนไปทำงานผมตื่นมาแล้วก็ไปเลยไปปลุกผู้ตายคือนายคำใน
แต่ว่าผู้ตายเขายังไม่ตื่นและตอบกลับมาแค่ว่าอื้อ
เขาก็เลยโอเคไม่ตื่นก็ไม่ตื่นปลุกแล้ว

พบว่าในบอยย้อนกลับมาที่ห้องอยู่กับผู้ตาย
พอในบอยเห็นตัวของนายชัยยุทธ์นะครับก็ออกจากห้องไป
ส่วนตัวผู้ตายตอนนั้นมองดูเนี่ยเหมือนเขาหลับอยู่

คราวนี้พบว่าอ้าวนายคำในตายแล้ว
แล้วยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้ฆ่าครับ
กันเรื่องอะไรรู้ป่ะ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ ไม่ไม่รู้ครับ เขาผมก็ไปห้ามแล้วผมก็โดนต่อยมาเนี่ย โดนคนชื่อบอยครับ ครับ เราโดนใครต่อย คนชื่อบอย แล้วพอนั้นเสร็จแล้วยังไงต่อครับ เสร็จแล้วผมเขาก็เข้ามานอนในห้องถอดเสื้อผ้านอน

เขาก็อืมแค่นี้
เมื่อเย็นที่ผ่านมาตำรวจสืบสวนสอบสวนนะฮะ
จนสามารถจับกลุ่มตัวในบอยหรือนายมิตรภาพ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีได้ที่ทำงานครับ
ภายในซอยสุนทรวิพากษ์ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากนักนะครับ
ก่อนจะคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.บางพลีครับ
บอยเนี่ยสารภาพว่าเป็นคนใช้ก้อนหินทุบที่หัวของผู้ตาย
จากนั้นครับก็มีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายบอยอ้างว่าเขาถูกรุม
เขาถูกรุมก็เลยคว้าเอาหินที่ลานจอดรถ
ทุบสวนไปที่คนตายแล้วก็เพื่อนของคนตาย
สาเหตุเพราะเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูครับ
หลังเกิดเหตุเอาก้อนหินที่ใช้เนี่ยทิ้งในห้องน้ำ
เพราะว่าต้องการโทรศัพท์คืนจากนายชายุทธที่หยิบผิดไป
แต่ว่าก็ไม่ได้นี่ฮะจุดที่เอาก้อนหินมาทิ้งเนี่ย

วันนี้ต้องการเอาโทรศัพท์คืน
ก็เลยย้อนกลับมาที่ห้องผู้ตายมาเปลี่ยนโทรศัพท์
พอมาถึงอ้าวผู้ตายนอนนิ่งสภาพเปื้อนเลือดเต็มเนื้อเต็มตัว
เอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดตัวด้วยความห่วงใย
เพราะเหมือนกับว่าส่างแล้วไงแล้วก็ออกไปทำงาน

เพื่อนบ้านชื่อว่านายประทีบเอาเหล้าขาวหนึ่งขวด
จุดทูบหนึ่งดอกไปวางไว้ที่หน้าห้องผู้ตาย
เพราะปกติแล้วผู้ตายจะชวนนายประทีพเนี่ยดื่มเหล้าด้วยอยู่บ่อยๆ
นายประทีพก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งมา
อาศัยอยู่กับนายชัยยุทธได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนเอง
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ตายไม่ค่อยนอนที่นี่หรอก
เพราะว่ามีเข้าเวรที่โรงพยาบาล
เมื่อวานประมาณสักทุ่มกว่าก็เห็นในบอยนายชัยยุทธ
แล้วก็ผู้ตายคือนายคำในกินเหล้าอยู่ที่หน้าห้อง
นายคำในก็มาเรียกเขาว่ากินเหล้าด้วยกันไหม
แต่ว่าตัวเองไม่ได้ไปเพราะว่าเหนื่อยล้าจากงาน
และยืนยันว่านายคำในคือผู้ตายเป็นคนดีครับ
เขาว่าป๊าเอาเรามาให้เด้อแต่ว่าอยู่ดีๆคือจากกันไปกันยังไม่รู้เรื่องราวยังอยู่กัน
ก็เสียใจน้ำอยู่สนอกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ โอ้ดีดีดีครับดีเลยไม่เคยมีพิษไม่ให้กับผู้ใดครับผม ไม่ไม่ไม่ครับไม่ แกเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอ ไม่ไม่ทะเลาะอะไรกับใคร คนที่มากินเหล้าเมื่อวานเนี้ยเคยเห็นหน้าค่าตาไหมคะ อันนี้ก็เพิ่นก็มา

แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

มารับศพพ่อเลี้ยงไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่จังหวัดชนบุรีนั่นเองนะฮะ